น้อยอีกคนนึงคนนี้อยู่ที่ตากหกขวบเองครับคุณผู้ชมครับ
แต่สปีริตอย่างนี้ยังไงรู้ไหม
คือน้องคนนี้ก็กลับจากพื้นที่เสี่ยงพื้นที่สีแดงเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ
คือไปตรวจหาเชื้อผลเป็นลบผลเป็นลบแต่ขอรับผิดชอบสังคมด้วยกัน
กักตัวดูอาการอยู่คนเดียวเออแบ่งอยู่กันเป็นสัตว์เป็นส่วนไปเลย
นี่คือเด็กหญิงน่ารักน้องชื่อน่ารักนะฮะ
เด็กหญิงน่ารักนะครับอายุหกขวบที่กักตัวเองอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวภายในบ้านนั่นแหละ
มีการกั้นฉากพลาสติกนะครับเป็นพื้นที่ส่วนตัว
ตั้งเตียงโต๊ะพัดลมของใช้ส่วนตัวเอาไว้ให้ครบเลยแยกออกจากของใช้ของคนอื่นๆภายในบ้านครับ
เรื่องราวของน้องน่ารักเนี่ยถูกนะฮะเอาไปโพสต์ลงเพจหมอแม่สอดของแพทย์หญิงณัฐการ
ซึ่งได้ชื่นชมแพทย์หัวหน้างานระบาดวิทยาโรคติดต่อโรงพยาบาลแม่สอด
โดยเล่าว่าน้องน่ารักเนี่ยไปเที่ยวจังหวัดพื้นที่เสี่ยงสีแดงมาครับ
จึงเข้าไปตรวจหาเชื้อโควิดโดยวิธีสวอปผลเป็นลบฮะ
แต่ที่บ้านเนี่ยได้จัดพื้นที่กักตัวให้น้องน่ารักดูอาการ
เพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมและครอบครัวของเธอเอง
ขณะที่นางสาวสันสนีวงกรัฐแม่ของน้องน่ารักเนี่ยนะฮะ
เล่าบอกว่าลูกสาวเนี่ยไปเที่ยวแล้วก็ไปเยี่ยมพ่อที่นนทบุรีนะฮะ
หลังจากกลับมาเนี่ยก็มาตรวจหาเชื้อเพื่อความสบายใจ
แม้การกักตัวต้องอยู่คนเดียวจะหนักหนาสำหรับเด็กหกขวบนะคุณผู้ชม
ไม่หนักหนาได้ไงหกขวบนอนคนเดียวกินคนเดียวอาบน้ำคนเดียวเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ยนะฮะ
แม้จะไม่เคยนอนคนเดียวมาก่อนด้วยแต่น้องน่ารักบอกว่ายังไงรู้ไหม

สบายมากแม่แล้วแม่ท่านก็ได้ติดติดกล้องวงจรปิดนะ
เอาไว้ดูความเคลื่อนไหวของลูกด้วยแล้วก็เปิดไฟสลัว
แม่บอกว่าน่าจะพอช่วยน้องน่ารักน่ารักจริงลูก

น้องอะช่วงปิดเทอมนะคะไปหาคุณพ่อไปเที่ยวหาคุณพ่อนะคะที่นนทบุรีนะคะ
กลับมาก็เลยจะต้องกักตัว สิบสี่ วันนะคะ
ก่อนที่จะกลับแม่สอดเนี่ยคุณแม่ก็ได้ ให้น้องไปตรวจที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพแล้วนะคะ
ก็คือน้องผลตรวจเป็นลบนะคะไม่มีเชื้อนะคะ
แต่ว่าทางคุณแม่ก็คือได้ปรึกษาคุณหมอนะคะ
ที่แม่สอดว่าถ้าสมมุติว่าน้องผลเป็นลบนะคะยังต้องกักตัวอยู่ไหม
คุณหมอบอกว่าต้องกักตัวค่ะนะคะแล้วก็สแกนตักชนะด้วยนะคะ
ดังนั้นพอน้องกลับมาเนี่ยแม่ก็เลยทำกักตัวให้น้องนะคะ
เพื่อที่จะได้มีส่วนในการรับผิดชอบสังคมด้วยนะคะ
ก็คือถ้าไม่ได้เป็นอะไรใน สิบสี่ วันก็ไม่เป็นไรก็ดีไปนะคะ

อย่างน้อยน้องก็ไม่ได้ไปแพร่เชื้อให้ใครแบบนี้ค่ะ
คุณแม่พูดไปหมดแล้วผมปิดท้ายด้วยข้อความของคุณผู้ชมดีกว่า

อายเด็กกันไหมล่ะที่เด็กมีความรับผิดชอบต่อสังคม

ชาวบ้านชาวช่องเอ่ยเด็กเอ่ยเขารับผิดชอบกันดีจังเลยเนอ

คือจะบอกว่าเบื่อมันมากเลยคุณผู้ชมเบื่อไหมเบื่อไหม
เครียดเบื่อกังวลไปหมด

หลายคนคำถามว่าเมื่อไหร่